กลับประเทศไทยของอดีตนายกทักษิณ
ก็นำไปสู่ความคิดเห็นที่หลากหลาย
ในตอนนี้นะคะจะให้คุณผู้ชมได้ไปฟังคุณอนุทิน

ซึ่งได้เปิดใจเรื่องนี้นะคะกับทีมข่าวไทยรัฐทีวี
ในฐานะที่คุณทักษิณบอกว่าเป็นคนที่เคยมีบุญคุณต่อกัน
คุณอนุทินบอกว่าไม่เคยก้าวล่วงโดยเฉพาะผู้ใหญ่
ในบ้านเมืองที่ตนเองเคารพนับถือแล้วก็มีบุญคุณต่อกัน
แล้วเชื่อว่าการกลับมาในครั้งนี้ก็ผ่านการไตร่ตรองมาอย่างดีแล้วค่ะ
อย่างที่เรียนนะฮะถ้าผมไม่ไม่เคยก้าวล่วงใน ในเรื่องของคนอื่นนะครับโดยเฉพาะยิ่ง คนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านเมืองคนที่
รพนับถือเคยมีบุญคุณกัน การตัดสินใจของท่านก็ต้องเป็นการตัดสินใจที่ท่าน
ไตร่ตรองดูแล้วว่าเออท่านจะเอาแบบนี้แล้วเราก็ต้องเราก็ต้อง ให้กำลังใจกัน การเมืองหลังจากหลังจากค่ะ เมื่อวานก็เป็นวันเกิดท่านด้วยใช่ไหม อ่า
คุณอนุทินก็บอกว่าตอนนี้ก็รอว่าจะมีการเรียกประชุมรัฐสภาเมื่อไหร่
เพราะจริงแล้วก็ต้องประชุมวันนี้นะคะ
ส่วนจุดยืนของพักภูมิใจไทยก็ยังเหมือนเดิมเคยแถลงเอาไว้
ก็คือไม่แตะมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ไม่ชิงตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อย

และเราเป็นพักอันดับสามตอนนี้ลูกฟุตบอลยังไม่มาถึงเท้าเรา

และถ้าถามว่าโหวตรอบสามแล้วถ้าเพื่อไทยไปต่อไม่ได้ถึง
เวลานั้นจะถึงคิวของคุณอนุทิน
คุณอนุทินก็บอกว่าก็ต้องไปให้ได้สิ
ในเมื่อมันยังไม่เกิดเราอย่าไปท่า
อันนี้ก็คือมุมมองของคุณอนุทินกับสถานการณ์การเมืองในตอนนี้
แล้วก็การกลับมาของอดีตนายกทักษิณนะคะ
มีอีกคนนึงคุณผู้ชมค่ะนายศวริสชูกล่อม
หรือเจ๋งดอกจิกค่ะอดีตแก่นำนปช.
ซึ่งตอนนี้สลับคั่วไปอยู่รวมไทยสร้างชาติ ครับ
ซึ่งมองการกลับมาของคุณทักษิณว่าอาจจะเกิดความชุนละมุนนะคะ
ทั้งฝ่ายต้อนรับฝ่ายเชียร์ด้อมส้มด้อมแดง

ก็ภาวนาขออย่าให้เกิดเหตุการณ์แบบนั้น
ส่วนการกลับมาจะเกี่ยวข้องกับการเมืองหรือเปล่า
เจ๋งดอกจิกบอกว่ามีความเห็นคล้ายกับคุณจตุพรพรมพันธ์
แก่นำคณะหลอมรวมประชาชน
ที่เคยให้สัมภาษณ์ไว้เชื่อว่า
มีรับลมคมในมีการดีไว้ที่ฮ่องกงอยู่แล้วค่ะ
ฝ่ายต้อนรับฝ่ายเชียร์ฝ่าย ด้อมแดงด้อมส้ม กับฝ่ายต่อต้านมันมันก็อาจจะมีมีมีปัญหาฝ่ายเชียร์ก็เชียร์ฝ่ายรับก็รับฝ่ายต้านก็ต้าน
ก็ภาวนาว่าอย่าให้เกิดเหตุแบบนั้นเลย
สำหรับผมนะในคนแวดวงการเมืองเนี่ย

นะครับ คือก็คงจะมีลับลมคมในมีการจัดวางใครเป็นนายกใน

ดิวแน่นอน

บอกว่าไม่เห็นด้วยที่คุณทักษิณจะกลับมาไทยช่วงนี้
เพราะว่าเมื่อกลับมาก็ต้องอยู่ในคุก
ระหว่างนั้นอาจจะถูกใช้เป็นตัวประกัน
จะถูกหลอกอีกครั้งหนึ่งหรือไม่นะคะ
ถ้าหากภักดิ์เพื่อไทยไม่ทำตามที่ต้องการ
อันนี้ก็ในส่วนของนาวากาตรีสิทธานะคะ
มาดูอีกท่านหนึ่งค่ะท่านนี้โพสต์ในเฟซบุ๊กนะคะ
คุณนิพิษอินทรสมบัตินะคะ
บอกว่าทางออกเมื่อคุณทักษิณกลับมาเนี่ย

ก็คือถูกหมายจำคุกแล้วก็เอาไปไว้เรือนจำ

ก็ไม่กักรวมกับคนอื่น
คุณนิพิษโค้ดเอาไว้บอกว่าเพราะคนไม่เท่ากัน

เพราะคนไม่เท่ากันใช้คำนี้ถึงสองครั้ง
ระหว่างนั้นขังยาวก็มีทางเลือกสองทาง
ก็คือขอพระราชทานอภัยโทษเป็นรายบุคคล
แต่ก็น่าจะยุ่งเพราะว่าคนต้องโทษทุจริต
มีหลายพันคนก็จะใช้วิธีแบบเดียวกันบ้าง
ออกเป็นกฎหมายเพื่อลบล้างหรือยับยั้งคำพิพากษาที่ตัดสินไปแล้ว
ก็ไม่ง่ายเลยที่จะผ่านรัฐสภา
นิพิษบอกว่าผมเนี่ยแปลกใจไปกว่านั้นก็คือ การเมืองฝ่ายเหลืองเกิดกินยาผิดซอง หันมาชอบคุณทักษิณกันเยอะ ยกเว้นผม หันไปข้างๆเขากินยาผิดซองกันเยอะแล้ว แล้วก็ลงท้ายเวรกรรม
คุณนิพิษก็โพสต์ยาวเลยค่ะ
ถึงการกลับมาของคุณทักษิณในครั้งนี้ค่ะ
อย่างที่บอกนะครับว่าการกลับมาของอดีตนายกทักษิณเนี่ย
ในครั้งนี้ทุกคนก็จะค่อนข้างตื่นเต้นนะครับ
เพราะว่าระบุวัน สถานที่ลง รายละเอียดค่อนข้างชัดนะครับ อืมค่ะ
ซึ่งคุณผู้ชมครับ ตอนนี้คนก็จะไปนั่งไล่นับดูว่าเอ๊ะ
การติดคุกถ้ากลับมากี่ปีรวมถึงกรณีที่ว่า
เคยพูดว่าจะกลับเมืองไทยกี่ครั้ง
ล่าสุดดรหญิงคุณลินทิพรวรินวัชรโรจน์สสบัญชีรายชื่อ
และรองเลขาธิการพักเพื่อไทยโพสต์เฟซบุ๊คครับ
บอกว่าถ้านับตั้งแต่ปีหกห้าจนถึงปัจจุบันปีหกหกเนี่ย
มีทั้งหมด สิบสี่ ครั้ง ที่คุณทักษิณเคยประกาศจะกลับเมืองไทย
แล้วก็ระบุครั้งแรกคือ สี่ มกราคมปี หกห้า ไล่มาเรื่อยๆ
ในแต่ละครั้งก็จะมีเหตุผลว่าอยากกลับมาบ้านมาเลี้ยงลูก
หลานแล้วก็ช่วยใช้วิชาความรู้ต่างพัฒนาเศรษฐกิจ
ช่วยเหลือบ้านเมือง จนกระทั่งครั้งล่าสุด
ที่มีการทวิตข้อความเมื่อ เก้า พฤษภาคมที่ผ่านมานั่นเองนะครับ
ดรหญิงบอกว่านับรวมแล้วระหว่างปี หกห้า
คุณทักษิณประกาศว่าจะเดินทางกลับไทยสิบสี่ครั้ง
ซึ่งในวันที่ สิบ สิงหาคมนี้นายกรัฐมนตรี
ผู้ที่สร้างผลงานมากที่สุดและมีวิบากชีวิตมากที่สุด
คนหนึ่งในประวัติศาสตร์การเมืองไทยกำลังจะกลับมา
แล้วก็ทิ้งท้ายปิดท้ายด้วยแฮชแท็กที่ว่า
ทักษิณกลับบ้านครับ